ก็ต้องพูดถึงกันหน่อยแล้วกันเพราะว่าเป็นการเปิดโอกาสให้กับใครที่ไปลงทะเบียนเอาไว้

สำหรับคนที่ไม่ว่างไม่สะดวกในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมก็สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าวันนี้
มีคนกีฬาไปเหมือนกันนั่นคือกัปตันกิฟต์วิลาวันอภิญญาพงศ์
ไปเนี่ยนะครับด้วยช่วงเช้านะครับเพราะว่าในช่วงบ่ายของวันนี้เนี่ย
เธอมีโปรแกรมลงแข่งขันในวอเล็กบอลไทยแลนดลีกรอบชิงชนะเลิศนะ

ก็ไปวันนี้ไปตั้งแต่เก้าโมงเช้านะคะก็ไปพร้อมกับสามีค่ะ
จากอากาศเอกนัทพงศ์เกษาพันธ์นะคะ
ก็ไปเพราะว่าต้องเตรียมตัวไปแข่งขันวอเล็กบอลไทยแลนด์ลีก

แล้วก็ทีมสุพีมชนบุรีอีเทคของกัปตันกิฟต์เนี่ยก็แพ้ให้กับนครราชสีมาวีซีไปศูนย์ต่อสามเซต
ซึ่งกัปตันกิฟต์ก็ออกมาเปิดเผยถึงสาเหตุที่ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านะคะ
บอกว่าวันเลือกตั้งใหญ่ ยี่สิบสี่ มีนาคมติดภารกิจส่วนตัว
รวมถึงใกล้เคียงกับช่วงที่ทีมชาติจะเรียกตัวเข้าแคมป์ฝึกซ้อม ยี่สิบหก มีนาคมด้วย
ก็เลยไปเลือกตั้งวันนี้เลยแล้วกัน
ซึ่งโปรแกรมของทีมชาติไทยนะคะก็เก็บตัวตั้งแต่ ยี่สิบหก มีนาคมนี่แหละ
เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมสำหรับรายการต่างในปีนี้

ว่าประชาชนคนไทยอย่าลืมไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ด้วย
ครับ คือจริงๆก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะให้ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะๆจริงๆกิฟกับนัทเองเนี่ยก็ก็ติดธุระแต่ก็พยายามที่จะ แบ่งเวลามาเลือกตั้งมาใช้ใช้สิทธิ์ของพวกเราเองนะคะแล้วก็ในรอบห้าปีก็นานมาแล้วก็ตื่นเต้นนิดนึงค่ะเพราะว่าไม่ได้เลือกตั้งนานแล้วเนาะ จริงๆจะไปเลือกที่บ้านแต่ว่าติดธุระ วันที่ยี่สิบห้าพอดีก็เลยต้องเลือกล่วงหน้าก่อน ใช่ค่ะก็อยากฝากคนไทยทุกคนให้ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะๆค่ะ ครับ
ก็สำหรับวันนี้เป็นการใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าคุณผู้ชมครับ

เห็นคุณเชอรี่ผู้ประกาศข่าวบันเทิงไปเหมือนกัน

คุณผู้ชมครับก็อย่าลืมนะย้ำกันถึงเรื่องของการใช้สิทธิ์ในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะครับ